ไทยนะครับฟุตซอลกันบ้าง สิบเจ็ด คนประกาศออกมาเมื่อวานนะครับ
ในชุดสู้ศึกฟุตซอลโลกที่โคลัมเบียต้องตัดอีกสามคนให้เหลือสิบสี่คนนะครับ

ในการเจอกับญี่ปุ่นอิราณแล้วก็คาซัคสถานนะครับ สามทีมชั้นนำนะครับ ครับ
มิเกโรดิโกมีเวลา สิบ วัน หลังจากนี้ในการฝึกซ้อมติวเข้มแท็กติก
ก่อนจะแข่งขันวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ

จะมีโอกาสแซงญี่ปุ่น ขึ้นไปอยู่อันดับสิบสองของโลกได้ก่อนที่จะแข่งฟุตซอลโลก
เราอยู่อันดับที่ สิบสี่ ในขณะที่คู่แข่งเราเนี่ยอย่างเช่น อิหร่านอันดับที่ ห้า ของโลก
คาซัคสถานจากยุโรปเนี่ยนะฮะอันดับที่เก้าของโลกแล้วก็ ญี่ปุ่นสิบสองของโลกเนี่ย
ถามว่า การแข่งขันครั้งนี้มีผลต่ออันดับโลกมีครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติ
แล้วก็ ก็มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งนะที่ เราจะเบียดญี่ปุ่นหรือ สามารถที่จะเข้าไปใกล้ญี่ปุ่น
หรือว่าอันดับโลกจะขยับขึ้น
ดังนั้นพอมีอันดับโลกเข้ามาเขาไม่เอาจริงก็เรื่องของเขา
ก็สร้างชื่อเสียงกลับมาให้ได้นะครับรายการนี้ติดตามได้ห้ามพลาดเลยนะครับ